เช้าขึ้นมาทำงานตามหน้าที่งานทุกชิ้นมีค่าเหนื่อยนักก็พักหน่อยนะครับ
ทำไปแล้วมีความสุขแต่ละคนแต่ละลีลาทำตามหน้าที่ไม่รบกวนใครแม่
สร้างคนสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับคุณผู้ชม
เป็นทักษะที่อัศจรรย์เป็นอย่างมาก อยากได้ทรงผมสวยๆก็ลองใช้เครื่องดูดฝุ่นดูครับ
ทรงผมก็จะได้ทรงตามที่ต้องการแม่ไอเดียเลิศมากครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับอยากมีผมดกดำไหมครับ เทคนิคการทำผมเช็ดศีรษะให้แห้ง
และบรรเลงครีมลงไปจากคนที่เคยไร้ผม ผมจะดกดำมีความสุข
และมีรอยยิ้มครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศการดวลแคนระหว่างแคนไทยกับแคนจีน
ลีลาแต่ละคนก็โชว์ไม่เหมือนกันเอาความสามารถมาเล่นกันเลยล่ะครับ
แคนไทยโชว์ขาโชว์ทำนองโชว์ลีลาล้มเป่าเป่าไปโชว์ลีลา
แคนจีนงงเลยครับผมส่วนแคนจีนรับมือด้วยลีลาสลับขา
ยอดเยี่ยมไม่ธรรมดาเช่นกันแม่ต่างฝ่ายต่างลุกต่างรับ
ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับที่สำคัญที่สุดครับ
ชนะใจผู้ชมทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
ยิ้มอะไรนี้จิตแจ่มใสนะครับลีลาออกสเต็ปนะครับสบายสบาย
โหเพลงมานะครับผมไปไม่ได้เอางี้ก็หยุดเพลงดีกว่าครับ
เดี๋ยวผมจะไม่ได้ลานะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
สีสันข่าวเช้าตู่วันนี้ทิศเป้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับ